โค้งสุดท้ายของผู้สมัครลงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ก็ขยันหาเสียงกันเลยนะคะวันนี้เนี่ยเป้าหมายอยู่ที่ ครับ
ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะเป็นการเจอกันของสองผู้สมัคร
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ วันนี้ไปหาเสียงทักทายกับข้าราชการที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่เสาชิงช้านะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินย้ำว่าที่มาหาเสียงที่นี่วันนี้มาเพื่อขอคะแนนเสียงที่ผ่านมาอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงทั้งค่าจ้างและสวัสดิการ
แต่ถ้าได้กลับมาในครั้งนี้จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
การเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการวัดความต้องการของข้าราชการในศาลาว่าการกรุงเทพมหานครว่าอยากให้พลตำรวจเอกอัศวินกลับมาหรือไม่
ถ้ายังต้องการก็ขอให้เลือกเบอร์หกค่ะท่านว่าอย่างนั้นนะคะ
ส่วนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ฮะแม่ไปกันโดยไม่ได้นัดหมายหรือยังไงเนี่ย
นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้สมัครชิงผู้ว่ากอทมเบอร์แปดครับ
ก็ไปหาเสียงที่สารวาการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้าเหมือนกัน
คุณชัชชาติเนี่ยมาสักการะนะครับที่ชั้นล่างเนี่ยครับตรงนี้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมพลตำรวจเอกอัศวินท่านทักทายมาจากชั้นสาม
มีการตะโกนคุยกันด้วย

ขอให้ทำเพื่อสังคมทำเพื่อประชาชน
ขอให้โชคดีแพ้ชนะไม่สำคัญ
แล้วเจอกันช่วงเย็นเขาว่างั้น
ขณะที่นายชาติชาติขอบคุณและชูกำปั้นสู้
ไปดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยดีไหมครับ

คุณชัชชาติยืนยันนะบอกว่ามาหาเสียงวันนี้

แต่ทีมงานบอกว่ามีภารกิจด่วน

ชนกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ขณะที่ปฏิกิริยาของข้าราชการกรุงเทพ
มหานครมาขอถ่ายรูปกับคุณชาติชาติครับ
แล้วบอกดีใจนะที่เห็นคุณชาติชาติมาหาเสียง
มาขอถ่ายรูปทำสัญลักษณ์มือหมายเลขแปด
ซึ่งคุณชัดชาติก็ย้ำบอกว่ามาวันนี้

ของข้าราชการกรุงเทพมหานคร
แล้วมีการเปิดใบปลิวนโยบายเก้าดีเก้าด้าน
เพื่อให้ประชาชนได้พิจารณาในช่วงทางตรงนี้ด้วยครับ
ชาวกรุงเทพก็ต้องเตรียมเลือกไว้ในใจแล้วค่ะ